ข่าวแรกจะพาคุณผู้ชมไปดูปัญหาที่ยุติกันได้แล้วก่อน

โอ้โหเมื่อวานนี้ถามหาเลยว่าใคร อ่า
วัยรุ่นสองหมู่บ้านนะครับมีการท้าทายกันผ่านโลกออนไลน์
ให้นัดมาเจอกันแต่บ้านหนึ่งไม่มา
ไอ้บ้านที่มาก็เลยตีฝากป้ายไป ค่ะ

นี่แหละครับเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไป
กลุ่มวัยรุ่นห้าคนนะครับใช้มีดใช้ค้อนใช้ก้อนหิน
ทุบทำลายป้ายทางเข้าหมู่บ้านบ้านคำเจริญนี่แหละฮะ
ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครได้รับความเสียหายไป
แต่อีกฝ่ายไม่มาวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็มาถึงก็เอาฟันทำลายป้ายฝากไป
วันนี้พันธุ์ตำรวจเอกพยุงศักดิ์นามวัน
เหตุแล้วก็กลุ่มคู่กรณีเนี่ยไปที่สถานี
ตำรวจภูทรอำเภอสว่างแดนดินครับเพื่อประชุมการหา
รือกันทำความเข้าใจกับวัยรุ่นทั้งสองหมู่บ้าน
ทั้งหมู่บ้านหนามแท่งและหมู่บ้านคำเจริญครับ
พันธุ์ตำรวจเอกเฉลิมพรวรทองนะครับ
ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรสว่างแดนดิน
สอนเด็กบอกว่า พวกเราทำแบบนี้ไม่ถูกนะ
จะทำแบบนี้พ่อแม่ผู้ปกครองจะถูกตำหนิจากสังคมนะครับ
ขณะที่นางดารุณีเหมะทุลินนะครับท่านปลัดอบตบ้านถ่อนนะครับ
ระบุบอกว่าหลังจากนี้นะจะจัดอบรมเยาวชนทั้งสองหมู่บ้าน
สร้างความรักความสามัคคี
ส่วนเรื่องทางกฎหมายในตำรวจบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
คือยังไงต้องดำเนินคดีแหละ
ในข้อหา ทำทรัพย์สินทางราชการเสียหาย
มันเป็นคดีที่ยอมความกันไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ต้องสอบสวนต่อหน้านักสังคมสงเคราะห์
สหวิชาชีพอายการผู้ปกครองเห็นไหมวุ่นวายกันไปหมดนะฮะนะครับ
ผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนเลยต้องมีคณะกรรมการเหล่านี้มา
หลังจากนั้นครับกลุ่มเยาวชนก็จับไม้จับมือกัน
ก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้านแต่ก่อนกลับตำรวจบอกว่า
อ้าวไหนมาแล้วที่ไปทำกันแบบนี้ ลองไปตรวจปัสสาวะหน่อยสิ
ยังดีนะครับคุณผู้ชมครับไม่พบสารเสพติดในตัวน้องครับ